สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม Smart Active Fresh
เขาบอกว่าจะอยู่ไปตอนแรกบอกว่าจะจบวันที่สิบสามแต่แน่นอนตอนนี้เขาบอกว่าน่าจะไปจบอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยว่า

ชอบเขาบอกบางพื้นที่เนี่ยเหลือเลขตัวเดียวด้วย

เชียงรายเขาบอกเหลือเลขตัวเดียวนะฮะสกลนครสกลนครนครพนมบึงกาลเหลือเก้าองศา
นะเอาแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้างครับตอนนี้เขาบอกโอ้โห
พื้นที่อากาศคนไทยยิ้มออกคนไทยยิ้มออกว่าอากาศเย็นกันเหลือเกิน

มันก็จะแพร่เชื้อกันรวดเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้

วันนี้ก็รอบไปสองร้อยแปดสิบเจ็ดรายทีเดียวนะคะ
ซึ่งนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศก
บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ก็แถลงสถานการณ์ในประเทศไทยค่ะ
มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มสองร้อยแปดสิบเจ็ดราย

หายป่วยเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยหกสิบหกราย
ยอดรวมผู้ที่รักษาหายแล้วเนี่ย หกพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ราย
และยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาลอยู่ที่ สี่พันสามสิบห้า รายค่ะ
ซึ่งยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมก็อยู่ที่ หกสิบเจ็ด ราย
สำหรับผู้ป่วยใหม่ก็จะแบ่งออกเป็น
ผู้ติดเชื้อในประเทศ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ราย
แล้วก็สองผู้เดินทางกลับจากต่างประเทศ
แล้วก็เข้าพักในสถานที่กักตัวเก้าราย
ขณะเดียวกันสำนักข่าวต่างประเทศก็รายงาน
ตรวจพบเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าในลิงกอลิล่าค่ะพี่

แต่ลิงเขาใกล้เคียงเราไง

โดยลิงทั้งสองตัวมีอาการไม่สบายแล้วก็มีอาการไอด้วย
ทางด้านลิซ่าปีเตอร์สันผู้อำนวยการบริหารของสวนสัตว์
ก็เปิดเผยบอกว่าในกอลิล่าจำนวนแปดตัว
ที่อาศัยอยู่ในที่เดียวกันในสวนสัตว์เนี่ยนะคะ
บางตัวมีเชื้อไวรัสแล้วก็มีอาการไอ
ซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยมีลิงกอลิล่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย
ก็ยืนยันบอกว่ามีกอริล่าอย่างน้อยสองตัว

และมีอีกสามตัวที่มีอาการเสี่ยง
ส่วนสาเหตุของการติดเชื้อคาดว่าน่าจะได้รับเชื้อ
มาจากเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์รายหนึ่ง
ที่มีอาการป่วยแล้วก็ไม่แสดงอาการ
ทางล่าสุดค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็เปิดเผยถึงมาตรการทางเศรษฐกิจกันบ้าง
เพื่อที่จะบรรเทาผลกระทบของโควิดสิบเก้าระลอกใหม่
แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายของประชาชน

หนึ่งมีเรื่องของการลดค่าไฟ

บ้านทั่วไปใช้ไฟฟ้าไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วย
ให้ใช้ฟรี เก้าสิบ หน่วยด้วยกัน
หากเกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยต่อเดือน
ให้ส่วนลดตามเงื่อนไข

ไม่รวมส่วนราชการแล้วก็รัฐวิสาหกิจ
อันนี้ให้ใช้ฟรี ห้าสิบ หน่วยแรก
สองค่ะลดค่าน้ำปลาปลา สิบ
เฉพาะบ้านที่อยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็ก
ไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ
ตามใบแจ้งหนี้กุมภาพันธ์และมีนาคม

เพิ่มความเร็วแล้วก็แรงของเน็ตบ้านมือถือ
แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายผู้ใช้บริการ
แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะฟรีอันนี้
สี่ค่ะโครงการคนละครึ่ง
ก็มีการเตรียมเปิดลงทะเบียนหนึ่งล้านสิทธิ์ปลายมกราคมนี้
ประมาณวันนี้สรุปมาแล้วยี่สิบมกราคม

เพราะแล้วว่ายี่สิบมกราคมเนี่ยก็คือเราจะรอเก็บสิทธิ์
เก็บสิทธิ์ก็คือตกคนที่ตกไปเนี่ยอีกหนึ่งล้านสิทธิ์
เพราะฉะนั้นก็หมายถึงว่าจะมีคนเนี่ยหนึ่งล้านคน

คือที่ผ่านมาการที่ลงทะเบียนครั้งแรกเนี่ย
มันมีคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์แล้วก็ไม่ใช้จ่าย
เพราะฉะนั้นวันนี้คือคำว่าไม่ใช้จ่ายคือเอาสิทธิ์ไปแล้ว
แต่ก็ไม่ได้มีการไปใช้อะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเขาบอกวันนี้นะครับเอ่อ
เพราะวันทุกวันอังคารก็มีการประชุมคอรมอลกันอยู่แล้ว

เปิดให้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งรอบเก็บตก

โดยคาดว่าจะมีสิทธิ์คงเหลือมากกว่านะ

ล้านสิทธิ์โดยเป็นสิทธิ์ที่เหลือมาจากเฟสแรกห้าแสนสิทธิ์
แล้วก็เฟสที่สองจำนวนอีกห้าแสนสิทธิ์
ซึ่งก็จะมีผู้ที่มาลงทะเบียนไม่ผ่านเกณฑ์
ผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้วแต่ยังไม่มีการใช้ภายในสิบสี่วัน
หมายถึงว่าคนละครึ่งเนี่ยเมื่อคุณได้รับสิทธิ์ปุ๊บ
ภายในสิบสี่วันคุณต้องเอาไปใช้นะฮะถ้าคุณไม่ได้เอาไปใช้

เพราะฉะนั้นจะต้องรอดูตัวเลขสรุปกันอีกครั้งหนึ่ง
โครงการคนละครึ่งรอบเก็บตกนี้จะเสนอคอรมอภายในสัปดาห์หน้า
คือสิบเก้ามกราคมโดยใช้แหล่งเงินจากพรกรเงินกู้นั่นแหละ
อย่าลืมว่าที่เราไปกู้มาหนึ่งล้านล้านบาทนะฮะแล้วก็จะขอนำมาระยะที่
ส่วนการลงทะเบียนวันเก่าเนี่ยน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบมกราคม

ทีนี้ทางด้านนายกรัฐมนตรีเขาก็ยังมีนโยบาย
ในเรื่องของการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ
อันนี้หลายคนก็จะอยากรู้ว่ารอบนี้เราจะมีการเยียวยาอะไรยังไงบ้างนะคะ
ทุกกลุ่มครอบคลุมดังเช่นที่ผ่านมาหรือเปล่า
อย่างเช่นแรงงานนอกระบบอาชีพอิสระเกษตรกร
เบื้องต้นเนี่ยเขาก็ให้พิจารณาวงเงินที่เหมาะสมประมาณ สามพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน

พร้อมกับสั่งการให้กระทรวงการคลังไปดำเนินการมาเสนอ

คือวันนี้การกำหนดเงินช่วยเหลือ
เงินช่วยเหลือนี่คือหมายถึงครั้งแรกที่โควิดมารอบแรก

แต่คราวนี้ได้สามพันห้าสองเดือน
เขาก็จะเสนอหลักการการเงินบรรเทาเยียวยาความเดือดร้อนเนี่ยไปสู่คอรมอก่อนซึ่งคอรมอจะมีการประชุมทุกวันอังคารเนี่ยนะฮะแล้วก็จะพิจารณาวันเดียวกับเออคนละครึ่ง เขาเนี่ยประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง อย่างแรกค่ะ ทำยังไง
ถ้าคุณได้รับผลกระทบคุณต้องมาลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน
แต่คราวนี้เดี๋ยวมันจะมีคำถามว่า
แล้วถ้าสมมุติบางคนที่ไม่มีแอปพลิเคชันหรือใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็นจะทำยังไง
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะต้องมาดูกันนะฮะ
เดี๋ยวเราจะมีแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ต่างที่กระทรวงการคลังเขาเปิดเอาไว้
กำหนดระยะเวลาการลงทะเบียนเร็วที่สุดเนี่ยก็คือสิ้นเดือนมกราคม
เพราะฉะนั้นน่าจะสิ้นเดือนมกราคมน่าจะได้ลงทะเบียนกัน
ในขณะเดียวกันคุณลงทะเบียนเสร็จปุ๊บก็ต้องไปผ่านการตรวจสอบสิทธิ
ก็คือสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ครอบคลุมไปอีกสองเดือนอะ
สมมุตินับกุมภาก็คือครอบคลุมอีกสองเดือน
ตัวเลขผู้ที่ได้รับเงินช่วยเหลือทั้งหมด รวมทั้งการดำเนินการ
มันยังไม่นิ่งตอนนี้เพราะฉะนั้นคลังจะต้องพิจารณาให้ละเอียดก่อน
โดยจะสรุปเพื่อเสนอคอรมอสัปดาห์หน้าเนี่ยก็คือคนละ สามพันห้าร้อย บาท สองเดือน ค่ะ
แล้วก็มันจะแตกต่างจากโครงการคนละครึ่งนะมันจะแตกต่างกันด้วย
เขาบอกว่าใครที่ลงทะเบียนก่อนเนี่ยเขาจะรับสิทธิ์ก่อน
เพราะว่าการให้เงินช่วยเหลือรอบนี้ไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องแย่งกัน
ใครก็ตามหมายถึงว่าไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแบบสิทธิ์นี้หมดหมดสิทธิ์ไม่ใช่
ใครก็ตามที่คุณสมบัติครบ คุณสมบัติครบคุณได้รับผลกระทบจากการ โควิด
คุณได้รับสิทธิ์ทันทีอันนี้คือความแตกต่างนะครับ
แล้วก็ใครที่ผ่านการคัดกรองก็จะถูกการคัดออกไปอีกทีนึง
ซึ่งกระทรวงการคลังก็ยอมรับว่าการคัดกรองมันไม่ใช่เรื่องง่ายต้องใช้เวลา
แต่จะพยายามคัดกรองให้ถูกต้องที่สุดเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเสียงบ่นว่าบางคนเนี่ย
ก็ได้รับสิทธิ์ไม่ได้บางคนบอกโอ้เดือดร้อนจริงทำไมไม่ได้
ขณะที่บางคนเนี่ยก็ไม่ควรได้สิทธิ์โอ้โหบางคนเอาไปกิน เหล้าจำได้ไหม นะครับ ก็ได้อืม ใช่
คำถามว่าไอ้การคัดกรองผู้ที่ได้รับเงินบรรเทาทุกข์ สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือนเนี่ย
อย่างแรกมันมีมาตรการเราชนะอยู่ เราชนะอยู่ นะครับจะแตกต่างจากมาตรการเราไม่ทิ้งกัน
ตอนมาตรการเราไม่ทิ้งกันเราเราเราตรวจสอบสิทธิ์ค่อนข้างบอกเดี๋ยวคนนี้ได้คนนั้นไม่ได้คนนั้นได้
แต่อันนี้ใครเดือดร้อนน่าจะได้แต่เงินมันก็มันก็คงอาจจะไม่ได้เยอะเท่าเดิม
เพราะประเทศไทยเราก็ไม่ได้จะเหลือเงินเยอะเท่าเดิมนะครับ
ซึ่งกระทรวงการคลังเขามั่นใจว่าจะสามารถจ่ายเงินช่วยเหลือ
ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนทุกคนนะฮะทุกคนแน่นอน
เพราะว่าเป็นการคิดจากฐานข้อมูลของประชากรเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยหกสิบหกล้านคนนะครับ
ไม่ใช่เป็นการเปิดลงทะเบียนเพราะฉะนั้นใครได้รับผลกระทบ
กลุ่มที่จะได้เงินเอาอย่างนี้ถามว่าคนที่จะได้เงินมีใครบ้างก่อน
กลุ่มที่จะได้เงินการช่วยเหลือ สามพันห้าร้อย บาทหนึ่งกลุ่มข้าราชการครับ
ข้าราชการเนี่ยมีสามล้านคนกลุ่มพนักงานลูกจ้างรัฐวิสาหกิจอีกนะครับ
ที่อยู่ในระบบกองทุนประกันเนี่ยก็จะได้อีกสิบเอ็ดล้านคน
ผู้ที่มีรายได้สูงเนี่ยซึ่งคันก็จะมีเกณฑ์มาวัดว่าเฮ้ยรายได้เท่าไหร่ รายได้เท่าไหร่
จึงจะไม่ได้รับเงินสามพันห้าร้อยบาทบัญชีเงินฝากรายได้ต้องไปดูว่า
บัญชีเงินฝากคุณมีเงินเท่าไหร่มันเพียงพอไหมมันก็ควรจะแบบว่า
ให้ให้คนที่เขาเดือดร้อนจริงจริงนะครับซึ่งกลุ่มที่จะได้รับเงินเยียวยา
ต้องเป็นกลุ่มอาชีพเช่นอิสระ อืมเราได้ไหมเราก็อิสระนะ
อย่าเอาเลย เราอย่า เอาเลย เพราะเรายัง อาชีพเราไม่ได้ ไม่ได้ไม่ ได้เราไม่เคยได้
เพราะเราถือว่าเรายังมีเงินอยู่เรามีเงินเข้าออกเขาจะไปดูบัญชี
นะครับเขาบอกว่ากลุ่มที่จะได้คือกลุ่มอาชีพอิสระ
เกษตรกรนะครับที่เคยลงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรเอาไว้เนี่ย
คุณจะได้ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นเกษตรกรแล้วคุณเคยลงทะเบียนกับเอ่อ
กรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยคุณต้องได้นะครับอาจจะต้องมาลงทะเบียนใหม่
แล้วก็จะช่วยเหลือไปรอบเดียวกันเลยแล้วก็หลักการในการช่วยเหลือเนี่ย
ก็จะรับผลกระทบเหมือนมาตรการเราไม่ทิ้งกันนั่นแหละ เนาะ อืม
มอเตอร์ไซค์รับจ้างคุณได้ครับผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่บ่นกันมาหลายงวดเหมือนกัน ค่ะ
เขาบอกตั้งแต่มีการพิมพ์สลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่มปุ๊บขายกันไม่ได้
มันเยอะไป ขายกันไม่ได้ เพราะว่าหลายคนจะตอนนี้มันกลายเป็นว่า
จากการพิมพ์เยอะแล้วบางคนก็จะกลัวเพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าเหมือนแบบเอ๊ะ
คนมาจับหรือเปล่าอะไรอย่างนี้บางคนก็ไม่อยากที่จะไปหยิบต่อ
คนก็ไม่ค่อยซื้ออะไรอย่างเงี้เพราะฉะนั้นกลุ่มแท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อย่างถ้าสมมุติเป็นแบบอย่างรอบที่แล้วก็จะมีพวกพนักงานที่ทำงานโรงแรม
ที่แบบบางทีบางทีบางคนโดนเลอัลโดนออกจากงานอะไรแบบอย่างเงี้ยหรือว่า
พนักงานที่แบบร้านนวดอะ ที่เขา กินเงิน เป็นราย วันอะไรอย่าง เงี้ยเขาก็จะมีปัญหาหรือแม้กระทั่งอย่างกองละครบางคนอย่างทีมไฟ ทีมสวัสดิการที่รับเงินเป็นแบบเป็นเป็น วันๆถ้าเกิดว่า อืม อืมโอ้นี่ เต็มเต็มเลย ใช่ อืม ค่ะ
สมมุติว่าทุกอย่างหยุดไปเขาก็อาจจะไม่มี
รอบที่แล้วก็มีพนักงานโรงแรมมารับจ๊อปตอนที่ไปออกร้าน
ขายของขายน้ำอะค่ะก็เล่าให้ฟังว่ายังไม่ได้ออก
แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะได้กลับไปทำงานเมื่อไหร่
เนี่ยมารับจ๊อปขอกินรายวันเหมือนกัน
ซึ่งอีกสิ่งหนึ่งถ้าสมมุติเราต้องจ่ายหนี้จ่ายบ้านจ่ายรถอยู่เนี่ย
เขาบอกว่าคุณไปดูมันจะมีมาตรการมา
เช่นวันนี้ธนาคารอาคารสงเคราะห์เขาเริ่มมีการลดต้นลดดอกแล้ว
ลดต้นลดดอกมันเป็นช่วงที่ดีที่สุดที่คุณจะเข้าไปเจรจาหนี้
คุณจะต้องเข้าไปเจรจาหนี้อย่างเช่นเขาบอกว่าเนี่ย
ทางทอศธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ย
เขาออกสี่มาตรการช่วยเหลือลูกค้าทั่วประเทศที่ได้รับผลกระทบทางด้านโควิดเนี่ย
คือเลือกจ่ายเงินงวดเหลือละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์บ้างล่ะนะครับ
หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัดทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย
อย่างที่คุณบ่นครั้งที่แล้วบอกว่าโอ้โหดอกเบี้ยมันไม่เห็นจะหยุดเลย
ดอกมันคือดอกจริงออกดอกจริง

วันนี้ ที่ประชุมคอรมอลเขามีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วย ว่าโอเค ค่ะ
ลดเพื่อช่วยคือต้องลดทั้งต้นและดอก
ใช่ค่ะให้มันให้มันรู้สึกว่าได้รับการช่วยเหลือแบบเต็ม
เต็มแต่เขาบอกว่าธนาคารไม่ค่อยอยากจะเดินเข้าหาลูกค้าอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้ให้ทางธนาคารเข้าหาลูกค้าได้

มาตรการลดเงินเงินเงินงวดผ่อนชำระตัดทั้งต้นทั้งดอกเนี่ย
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีสิทธิ์กันนานถึงหกเดือนเลยนะครับ
จะครอบคลุมทั้งลูกค้าที่เคยใช้แล้วก็อยู่ในระหว่างใช้
เพราะฉะนั้นคุณจะต้องติดตามมาดีว่าไอ้ตอนลดต้นลดดอกเนี่ยเป็นยังไงใช่
ซึ่งบางคนบอกโอ้โหมันหนักจริงคราวนี้

รอบที่แล้วยังรู้สึกว่าเออแบบไม่ไม่ทนได้
แต่รอบนี้ส่วนใหญ่จะบ่นกันว่ามันดูไม่เห็นปลายทางอะ
ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เพราะว่าข่าวการแพร่มันยังมาอยู่เรื่อย

แล้วก็พวกเราเนี่ยที่เป็นอาชีพอิสระเนี่ยก็ต้องบริจาคอะ
ก็ยังต้องคงช่วยต่อไป ครับ
เราไปกันอีกหนึ่งเรื่องที่วันนี้คนพูดกันถึงสวรรค์ล่ม

คือวันนี้ประธานเครือข่ายลนรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

เขาพาผู้เสียหายซึ่งเป็นคู่เบาสาวจำนวนกว่ายี่สิบคู่
โอ้โหหลายคู่มากอะเนี่ย ยี่สิบคู่
เนี่ยเดินทางเข้ามาพบกับตำรวจนะครับ
ที่รองผู้กำกับการสอบสวนกองกำกับการหนึ่ง
กองบังคับการการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย

หลังถูกเบี้ยวงานก่อนเชิดเงินมาจำหนีไป
รวมมูลค่าหมดสามล้านหนึ่งแสนบาทฮะ

เริ่มรับงานตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
โดยมีนายแบบวงการบันเทิงคนหนึ่งเป็นผู้จัด
ได้แบบวงการ บันเทิงฟังดีนะ
โดยมีนายแบบวงการบันเทิงคนหนึ่งเป็นผู้จัด
ด้วยความที่มีประสบการณ์ในวงการ

แล้วก็แบบว่าหน้าตาก็คุ้นกันนี่

พร้อมกับโอนเงินค่ามัดจำให้ล่วงหน้าไปก่อน
ซึ่งมีตั้งแต่หลักหมื่นไปถึงหลักแสนฮะ

ทำให้คู่เบาสาวเนี่ยต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า

ว่ะ โอ้ย ก็ต้องแก้แล้วอะเนาะ

นั่นน่ะสิ เป็นนายแบบ นายแบบนายแบบ

ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้ไปแจ้งความไว้หลายท้องที่แล้วด้วย
นะครับในกรุงเทพมหานครจังหวัดนนทบุรี
คนโดนทั้งหมดยี่สิบสองคู่

ก็ยังไม่มีการติดตามมาดำเนินคดีเลย
อะเราก็ไปถามตัวแทนผู้เสียหายคือคนนี้
บอกก่อนนะเนี่ยตนและแฟนหนุ่มวางแพลนจะแต่งงานกัน
ได้โพสต์โฆษณารับจัดงานแต่งงานราคาไม่แพง
มีแพ็คเกจสามารถเลือกสถานที่เองได้
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่สองถึงสามแสนกว่าบาทเอง
จึงสนใจติดต่อเข้าไปมีการตกลงว่าจ้างว่า
โดยเลือกสถานที่ที่จัดงานที่เป็นเมืองทองธานี

ต้องวางเงินประจำก็คือตกลงที่แพ็คเกจสามแสนหก

ปรากฏว่าเมื่อถึงวันงาน
กลับไม่มีการเตรียมอะไรเลยฮะ
อีกทั้งไม่สามารถติดต่อออร์แกไนท์ได้เลย

ตัวเองก็เลยไปสืบหาข้อมูล

ไม่ใช่ตัวเองที่โดนคนเดียวแล้วล่ะ หลายคู่โดนที่ตกเป็นเหยื่อ มีหลายคนโดนแบบ
ถูกหลอกลักษณะอย่างนี้นะครับออร์แกไนเจ้าดังกล่าวเนี่ยก็ทุกวันนี้ยังได้เปิดเฟซบุ๊กเดิมอยู่นะฮะ
ส่วนตัวนายแบบก็เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าปู ฮะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อตัวเองว่าปู
เปลี่ยนเป็นชื่อปูนะครับตนจึงรวมตัวกันเข้ามาแจ้งความเพื่อดำเนินคดี
เบื้องต้นไหนวะ ในแบบชื่อ เราอยากเห็นหน้าเปิดกล้องมาสิ ฉันรู้จักหรือเปล่านะฮะเบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนได้สอบปาก
ผู้เสียหายพร้อมกับตรวจสอบพยานหลักฐานก่อนจะเสนอผู้บังคับบัญชาพิจารณาซึ่งมันไม่ใช่คู่เดียวปรากฏเป็นหลายสิบคู่น้อง
คุณทำลายความแบบนั่นเขามากเลยนะเพราะว่ามัน พี่มันเครียดจริง
เวลาที่ถึงวันงานแต่งงานว่าแบบเฮ้ยจะสรุปงานเราจัดเรียบร้อยหรือเปล่า
สถานที่เราโอเคไหมมันมาเยอะมากนะอยู่ดีคุณไปให้เขาไปถึงวันงานแล้ว ความกังวลนี่มา
สถานที่คุณไม่มาจัดแล้วคุณหนีเข้าไปโดยที่คุณรับเงินเขาไปแล้วอย่างนี้
มันก็น่าเกลียดแล้วมันก็ผิดด้วยไงดังนั้นมันต้องดำเนินการนะแบบนี้คือปล่อยให้ลอยนวล
คุณก็จะไปทำกับคู่อื่นนี่เขายี่สิบคู่มีบางคนที่ไม่ได้มาแสดงตัวอีกเท่าไหร่หรือเปล่า
เราก็ไม่รู้ใช่ดังนั้นมันต้องแบบนิดนึงนะคะดังนั้นเข้าไปดูเลยว่าเว็บนี้หรือว่าชื่อเฟซบุ๊กนี้
คุณก็อย่าไปใช้งานเขาถ้าเขาเป็นคนแบบเนี้ย เราต้องแจ้งความนิดนึงต้องดำเนินการ
คือยี่สิบคู่แต่นะอย่างอย่างหนูบอกนะอาจจะไม่มาไม่ได้มาปรากฏอีกอะคนจะแต่งงานนะเนอะ
เครียดมากพี่มันจะมันจะกังวลว่าแบบเอ๊ะวันงานเราจะแบบผ่านไปด้วยดีไหมเราเตรียมทุกอย่างพร้อมหรือยัง

ก็รู้ว่าแบบโดนเบี้ยวแน่ก็ต้องแต่แขกเชิญมาแล้ว

ไม่แต่บางทีไม่รู้จ่ายมัดจำไปก่อนแล้วแบบอาจจะโดน มัดจำ แล้วเวลาคนจะจัดงานเนี่ย
จิตใจมันเหมือนเบิกบานอะ
อยากให้ทุกอย่างได้ได้พูดอันนี้ก็ดีดี

ที่เห็นในรูปแล้วน้องรถเมย์ก็ดูรู้ว่าเออแบบอยากให้ทุกอย่างออกมาดี

ใช่เราก็อยากจัดให้ออกมาดีดังนั้นคุณอย่าใช้แบบความรู้สึกนี้ของคน
มาแบบทำนิสัยแบบนี้เออไม่น่ารัก

เพราะมันเป็นสถาบันที่จะต้องไปดูแลบ้านเมืองในสเต็ปต่อไปด้วย
โอ้โหคุณแม่ใช้คำว่าดูแลบ้านเมืองในสเต็ปต่อไป
เขามีครอบครัวที่ดีเนี่ยครอบครัวมันก็ต้องเป็นหน่วยย่อยของ

กาลสินนะสิคุณเขาบอกไม่ไหวแล้วนะคะหนาวไม่ไหวแล้วนะ
ที่ภูพานเนี่ยเขาบอกว่าลดฮวบภาพคือจากปกติลดฮวบมาทีเดียวเจ็ดองศาเลยนะ

เลิศสิชาวบ้านปรับตัวไม่ทันอุ้ยตายแต่สวยเนอะ

เธอหิมะนี่มันตกกี่องศาเธอ
ต้องติดลบ ลบลบไปเยอะใช่ไหม จริงๆประมาณลบศูนย์ลบหนึ่งบางบางที่ก็หิมะตกแล้วค่ะ เขาบอกว่าโอ้โหเหลือสององศา
ฉันโทรไปหาเพื่อนที่ลาวอะเหลือสององศา
มันอยู่บนดอยแต่ข้างในตัวเมืองอะไรอย่างเงี้ยเวียงจันทร์ก็เหลือสิบกว่าองศา สิบก็ สิบองศาอะไรอย่างเงี้ย
แบบว่าพี่น้องสปปลาวบางคนก็ส่งมาบอกว่าโควิดหายแล้วไปเที่ยวกันบ้างนะบางคนก็อยากให้เราไปเที่ยวดูสิ วันนั้นวันนั้นเขาไป
อาจจะมีอ่านะคะเขาบอกว่าเนี่ยนะที่พี่ผัดบอกไปว่าภูพานลดฮวบเจ็ดองศานะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าเอ่อชาวบ้านเนี่ยนะคะพอพออุณหภูมิลดขนาดเนี้ย
ทุกคนก็ต้องรีบปรับตัวกันใหญ่เลยนะ
แล้วก็ผู้ที่อยู่อาศัยในบริเวณนั้นเนี่ยก็ต้อง
รีบหาเครื่องนุ่งห่มมากันหนาวนะคะและพร้อมกันนั้นเนี่ยนะคะก็ต้องก่อไฟกันนะ
ไม่ใช่แต่เฉพาะที่ภูพานเนี่ยนะคะอากาศลดฮวบฮาบแบบนี้นะคะ

ลมแรงด้วยทั้ง หนาวและลมนะคะอ๋อ
ประชาชนก็เลยเนี่ยต้องจัดการดูแลตัวเองกันใหญ่
เพื่อหาความอบอุ่นให้กับร่างกายนะคะ
และที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดหนาวแบบนี้ส่วนใหญ่จะทำแบบจะขดเอาไว้นะ
โดยเฉพาะผู้ใหญ่คนแก่เนอะเขาบอกใหญ่อย่างนั้น
ให้ลุกขึ้นออกมายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายกันให้สม่ำเสมอนะคะ
ไม่ใช่แบบว่านอนขดอย่างเดียวเพราะว่าถ้าเกิดนอนนิ่งๆเฉย
อากาศมันหล่นอีกหล่นอีกลงไปลดลงไปอีก

ไม่แน่ไงอาจจะเสียชีวิตโดยไม่รู้ตัวก็ได้มันเคยมีแล้วนะคะ

ใช่มันไม่เย็นเลย เรามีเย็นอยู่วูบ ใช่
ไม่ใช่แต่ปีที่แล้วมันคือเอลนิโย

มันแปรปวนใช่ไหม

ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศหนาว
ส่วนภาคตะวันออกภาคกลางนะคะ
รวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วยเนี่ยนะคะ

จะมีอากาศเย็นถึงหนาวแค่นั้นนะ

ส่วนยอดดอยนะคะแล้วก็ยอดภูเนี่ยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดมาก
จริงถ้าไม่มีสถานการณ์โควิดเนาะพวกเราออกเที่ยวกันแล้วเนาะ
ได้รูปสวยแล้วต่างประเทศด้วยบนดอยด้วยใช่ค่ะ
อดละทุกปีนี้ได้ดอยอินทนนท์อย่างน้อยเลยนะ

ไม่เป็นไรปีนี้ก็เราก็พักเที่ยว
ถ้าอยู่ใกล้ก็แค่นี้ไปก่อนรักษาความปลอดภัยของตัวเอง
ให้ความร่วมมือก่อนจะได้ตัวเองปลอดภัยด้วยนะคะที่หนาวก็ช่วยกันดูแลนะผู้เฒ่าผู้แก่ด้วยนะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเล่าเรื่องของ อเมริกากันบ้างช่วงนี้เรื่องของการเมืองที่ฝั่งทางนั้นก็ค่อนข้างดุเดือดทีเดียว

พีชซีรีส์ผิวดูดีมีออร่าแบบเบลล่า เก่งจริงๆ พายุเด็กสายฟ้าพายุมันตลกนะ

ดูดิมันสั่งให้น้องมันเต้นดูดิ มันเป็น

แกจะเริ่มให้ฉันเล่าข่าวบ้าบอตั้งแต่วันนี้เลยเหรอ?
ต้องคอยเล่าข่าวต้นตานออกลูกแมวออกลูก

ประธานโทษนะมีพี่คนเดียวด้วยในเบรกนี้

ของเรื่องจะต้องให้ฉันอ่านเรื่องต้นตานสองยอด

ก็คือไม่รู้มันแปลกหรือเปล่าต้องถามท่านผู้ชมเหมือนกันว่า
ต้นตาลนะฮะมีสองยอดในต้นเดียวแปลกหรือไม่แปลกก่อน
เราก็ไม่เคยเห็นเพราะต้นตามันขึ้นมามันก็มีข้างบนพุ่มเดียว
เขาตอบว่าแปลกหรือไม่แปลกนะครับ
เรื่องของเรื่องที่ไปเกิดที่นครราชศรีมาหรือโคราชเนี่ยนะฮะ

คือต้นตานประหลาดมีสองยอดในต้นเดียว
บริเวณกลางคันนาบ้านภูมิพัฒนานะฮะ
ที่ตำบลหนองตะไก้จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
ขนาดลำต้นเนี่ยประมาณสองคนโอบเลยนะ
สูงยี่สิบเมตรว่ะเมสูงนะ

และที่สำคัญชาวบ้านมักจะมองเห็นตัวเลขที่ปรากฏต้นตานบ่อย

คนแถวนั้นถูกกันมาทั้งหมดสามงวดติดติด

ก็เลยไปถามชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านดีกว่า
ผู้ใหญ่บ้านบ้านเสริมสุขเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้ไอ้
ต้นตานสองยอดต้นนี้เกิดมาร่วมประมาณสักห้าสิบปีแล้วนะฮะ

ต่อมาเนี่ยได้พบว่าต้นตานอีกครั้งหนึ่งจึงจำได้ว่า
อันนี้เราเคยดูตอนเราเคยเห็นตั้งแต่เด็ก
ก็พาชาวบ้านมาดูรู้สึกแปลกประหลาดอย่างหนึ่งคือ

เป็นตัวเลขขึ้นบนยอดตานสังเกตนั่นลูกใหญ่

ปรากฏว่าเอ๊ะต้นตานเป็นเชื้อราหรือเปล่า

ที่ลูกตาลปรากฏเป็นตัวเลขเว้ย

ชาวบ้านคนอื่นก็เออเห็นนะเห็นเหมือนตัวเองป่ะ
แต่เขาบอกว่าไม่มีบางคนก็เห็นตัวเลข
บางคนบางมาด้วยกันเนี่ยก็ไม่ได้เห็นนะ

ก็แปลกใจว่าเพราะว่าตัวเลขเนี่ย

สักพักแห่มากันทั้งอำเภอ

สามงวดติดเลยนะแต่อันนี้เขาบอกเน้นว่าแล้วแต่ดวงใครดวงมัน
อีกหนึ่งท่านเขาย้อนกลับไปเขากล่าวเพิ่มเติมว่า
ประวัติของต้นตาลสองยอดเนี่ยเจ้าของที่นาเนี่ยนะครับ
ชื่อคุณตา จากนวมโคกสูง คุณตาเนี่ยอายุแปดสิบสองปี
อยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเออเลขบ้านเลขที่สวยหมู่แปด
บ้านเลขที่หนึ่งแปดแปดหมู่แปด คุณตาเนี่ยเป็นคนปลูกต้นตาล
ก็คือเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนถนนหนทางไม่ได้สะดวก
เวลาไปทำนาเนี่ยก็จะต้องมานอนที่กระท่อม
ตอนกลางคืนก็จะเห็นเปลวไฟฮะเกิดขึ้นจากจอมปลวก
แล้วก็พุ่งผ่านบริเวณง่ามที่ออกมาของต้นตาลสองยอดนี่แหละ
เกิดไฟลุกติดคล้ายกับการจุดตะเกียงจึงเรียกภรรยามาดูสิ่งประหลาดที่เกิดขึ้น
ต่อมาไม่นานมีชาวบ้านเกี่ยวข้องบริเวณดังกล่าวเนี่ยได้นำเชือกเนี่ย
ไปรัดต้นตานในช่วงดึกเพราะรู้สึกว่า รู้สึกเหมือนต้นตานเนี่ย
มันจะเอ็นมาทับตอนนี้ออกมาเหมือนเหมือนมันนั่นไว้นะครับ
แต่พอสังเกตอีกครั้งหนึ่งต้นตันกลับตรงเช่นเดิม
มันเอ็นเดี๋ยวก็กลับมาตรงที่เดิมพอนำเชือกมารัดอีกรอบหนึ่ง
ต้นตานก็จะล้มเอ็นใส่ชาวบ้านทีหนึ่งอืม
รวมไปจนถึงอีกหลายเหตุการณ์จึงทำให้ได้เชื่อว่านี่แหละ
ต้นตานเนี้ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้โชคให้ลาบ อืม
ปรากฏข่าวนี้สะพัดออกไปโควิดไว้ก่อนชาวบ้าน โควิดไว้ก่อน
ไปไหม เดินทางมาชมมากราบไหว้ต้นตาลสองยอดกัน
บางคนบอกอุ๊ยฉันเห็นแล้วฉันเห็นตัวเลขแล้วฉันเห็นตัวเลขแล้ว
บางคนเห็นเป็นเลขสี่หนึ่ง อ่านี่ไงเขาบอกเลขมาเลย
เขาบอกว่าเห็นกันตรงไหนไปดูนี่ต้องไปดูยอดต้นตาล
บางคนเห็นเป็นเลขสี่หนึ่งชาวบ้านก็ take a photo take a photo
แล้วบอกว่าจะอันตัวเลขจะไปเห็นไปเสี่ยงโชคกันซะหน่อย
ขายไม่ได้ ตั้งแต่พฤศจิกาเขาเจ๊งกันทุกงวดเลย อืม
ไม่ต้องบอกก็ซื้อ เขาเจ๊งกันทุกงวดเลยจริงๆเขา ไปซื้อแผงหน่อยเนี่ยเนี่ยที่มันมีแบบสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบถูกต้องอะเนาะ

นะคะ ตกลงมันแปดสิบหรือร้อยอะเจอแต่ร้อยตลอดเลยอะ อืมแปด
แทบไม่เห็นเลยทีเดียวค่ะพี่ค่ะไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนกันหมดแล้ว
แล้วก็ถามว่าเอ้าทำไมแปดสิบล่ะคุณป้า ป้ารับมาก็แปดสิบแล้ว
บางทีหลายทอดกว่าจะถึงเขาก็โดนมาเยอะอะไรอย่างนี้
เลยตกลงมันราคามัน เคยเจอร้อยสิบด้วยนะ พูดยาก

วางแผนจะชุมนุมใหญ่ใน ห้าสิบ รัฐทั่วประเทศกันเลยทีเดียวของอเมริกานะคะ
ก็จะวางแผนชุมนุมใหญ่ใน ห้าสิบ รัฐทั่วประเทศและรัฐสภาสหรัฐ
โดยจะเริ่มตั้งแต่สัปดาห์นี้นะคะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ มกรา
เพราะว่า ยี่สิบ มกราก็จะมีการเข้าพิธีสาบานตนของโจไบเดนด้วยนะคะ
ถูกต้องแบบแล้วซึ่งวันดังกล่าวเนี่ยจะตรงกับวันที่โจไบเดนจะเข้าสาบานตน
รับตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่สี่สิบหกของรัฐ ของสหรัฐเลยนะคะ
ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาเตือนว่าหากสภาคองเกรสพยายามถอดถอนประธานาธิบดีทรัมป์
ด้วยอำนาจพิเศษหมายเลข ยี่สิบห้า การประท้วงครั้งใหญ่ก็จะเกิดขึ้น
ด้านสำนักงานตำรวจก็มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่มการรักษาความปลอดภัยต่อสำนักงานรัฐบาล ในรัฐต่างๆทั่วประเทศเลยค่ะ
ทั้งนี้หลังจากกลุ่มผู้สนับสนุนทรัมป์บุกเข้าไปในรัฐสภาสหรัฐเมื่อวันพุธที่ หก มกราคมที่ผ่านมา
สภานิติบัญญัติก็ได้พยายามกดดันให้ไมค์เพนซ์ รองประธานาธิบดีสหรัฐ และก็คณะรัฐมนตรีเนี่ยใช้อำนาจพิเศษหมายเลข ยี่สิบห้า
เพื่อที่จะชี้ว่าทรัมป์ไม่สามารถทำหน้าที่ประธานาธิบดีได้แล้วก็ให้ไม้ขึ้นรักษาการแทน
หมายถึงว่ามันจะมีกฎหมายในเรื่องของการถอดถอนนะคะ
นี่เขาแบบว่าแจ้งมาเป็นครั้งที่สองแล้วนะในหนึ่งปีเนี่ยของทรัมป์ที่ผ่านมาเนี่ยคือมีการแจ้งการถอดถอนเนี่ย
อันนี้จะเป็นอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองแต่ก็ยังไม่ได้สำเร็จสักที
ที่โจไบเดนเองก็จะเข้าพิธีสาบานตนในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้
แต่ความพยายามถอดถอนทรัมป์นั้นถูกขัดขวาง
โดยสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรจากพรรคริพับลิกัน
ก็มีการส่งผลให้พักเดโมแคทขยับไปใช้การถอดถอนทรัมป์
ในข้อหาการปลุกปั่นให้เกิดการจรจน
ตอนนี้ก็คือเขาก็กลัวกันว่าถ้าเกิดว่า
มีการถอดถอนทรัมป์ก่อนถึงวันที่ ยี่สิบ อาจจะทำให้เรื่องของการชุมนุมใหญ่
มันค่อนข้างรุนแรงขึ้นหรือเปล่า
แล้วหมายถึงว่าพิธีสาบานตนเนี่ย
อย่างที่บอกว่าเป็นพิธีสำคัญของประธานาธิบดีถูกต้องไหมฮะ

เพราะฉะนั้นปกติแล้วอย่างที่เราพูดกันเสมอว่า

โดนัลดทรัมป์นี่น่าจะเป็นประธานาธิบดีส่วนน้อยที่อยู่ได้สมัยเดียว
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กันได้แปดปีอะ ใช่
คือถ้าเกิดเขามีการถอดถอนรอบนี้อีกเนี่ย
บางทีทำก็อาจจะไม่มีโอกาสได้เข้ามาอยู่ในการเล่นแบบการเมือง

ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนนิดนึงซึ่ง

ก็งดบัญชีผู้ใช้ชื่อของทรัมป์ไปเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าเขากลัวเรื่องของการทวิตข้อความอะไรที่มีการปลุกปั่น
นี้ก็คือมีการระงับอยู่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะให้ใช้ไหม

แต่อย่างทวิตเตอร์นี่คือถาวรคือหยุดใช้

รวมกลุ่มกันเพื่อจะไปใช้แอปพลิเคชันหรือว่าช่องทางอื่นในอินเตอร์เน็ต

ก็ไม่รู้ว่าต่างประเทศเองตอนนี้เขาก็แบบ
ต้องดูกันว่าเขาจะไปใช้พักเลอร์หรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้
เขาก็ต้องเข้มงวดเรื่องของสื่อโซเชียลนิดหนึ่งตอนนี้รุนแรง
ขนาดนี้นี่ควบคุมแล้วนะ

เขาบุกไปถึงในธรรมเนียบเลยอะ

ตอนนี้ทรัมป์จะต้องหาวิธีแบบลงแบบสวยแล้ว

ถ้าสมมุติประธานาธิบดีคนใหม่เขาสามารถเล่นงานเขาได้หมดนะ

เพราะสิ่งที่เขาทำอาจจะเป็นการยุโยงปลุกปั่นหรืออะไรก็แล้วแต่
เพราะฉะนั้นตัวเองจะต้องรีบนิรโทษกรรมตัวเองก่อน
เขาถึงบอกว่าทรัมป์จะต้องอยู่ให้ครบกำหนดถึงวันที่ยี่สิบมกราคม
ก่อนที่โจไบเดนเนี่ยจะเข้าพิธีสาบานตน
อืมแต่บางทีเขาอันตรายนิดนึง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการบุกเข้ารัฐสภาใช่ไหมคะ

มีความทวิตข้อความอีกสองข้อความที่เขารู้สึกว่า

วันที่ยี่สิบที่วันที่สาบานตนฉันก็จะไม่ไปนะ

คนก็เลยตัดประเด็นนี้ไปว่าไม่ได้แล้ว
คือไม่ยอมปิดทวิตเตอร์แน่นอนห้ามใช้อะไรอย่างนี้

เยอะ เยอะ ก็เขามีอยู่ สองพรรคที่นั่นดังนั้นฐานเสียงก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วด้วย

อยากให้มันแบบว่าไม่ต้องถึงขั้นเสียชีวิตนะ
อันนี้เสียชีวิตไปหลายคนใช่ไหม

ซึ่งเอาจริงในรอบหลายสิบปีก็ไม่เคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ใช่
เมริกาน้อยมากที่แบบบุกเข้าสู่ธรรมเนียบได้อะ
มันเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องใหญ่
แล้วเขาก็ไม่เห็นกลัวโควิดเลยเนอะ

ที่อเมริกาเขาไม่ได้กลัวเหมือนบ้านเราอะ

อย่างตัวทรัมป์เองเขาก็ไม่ได้ใส่แมสเท่าไหร่อยู่แล้ว

เพราะเขาก็พูดว่ามันแค่หวัด

ติดโควิดเข้าไปแล้ว ต่อไปคุณ ดีนะรอดนะ ต่อไป
หนุ่มปวดใจร้องไห้หนักมาก

เขาไปทำฟันมาคุณผู้ชมทำราคาเกือบแสนนะคะ
แต่ก็จะต้องเสียชีวิตฟันไป
ด้วยที่เขากัดกัดขนมปังน่ะคุณ
ดูสิบางทีมันเป็นอย่างนี้จริงบางทีมันอยู่ในค่าย

ฟันบิ่นอย่างเงี้ยอยู่ใน ข้าวอะ ฉันเคย เป็น

อยู่ดีก็บิดไปหายไป จริง

ค่ะเขาบอกว่ารายงานว่านะคะชื่อนายอุ้ยตายชื่อชื่ออะไรเนี่ย
เชียเหรอคะนายเชียนะคะหนุ่มอ๋อเป็นคนสิงคโปร์วัยสามสิบสี่ปีนะคะ
เขาบอกเขาช็อกเลยแล้วก็เสียใจอย่างที่บอกไปนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยกิน
เขาบอกว่ามันเป็นเศษหินซ่อนอยู่น่ะเขาไม่เห็นหรอกเหมือนเราก็เคยกัดเนอะในข้าวเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย พูดแล้วแบบว่า นะ เออโดยที่เขาซื้อขนมปังนะคะ เสียว ฟันไปด้วย
แล้วก็หม่ำเข้าไปอย่างเต็มปากเต็มคำเลยคงจะหิวแหละเนาะแต่สิ่งที่สัมผัสได้ก็คือ
ความแข็งนะคะพอคายออกมานะคะชายหนุ่มคนนี้ก็ต้องตกใจมาก
เพราะว่าพบหินขนาดเท่าเล็บ

เขาบอกมันปะปนอยู่ในขนมปังค่ะ
ทำให้ฟันของเขาเนี่ยถึงขนาดว่าหักไปสองซี่นะ
แต่ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือฟันสองซี่ดังกล่าวเนี่ยนะคะ

แสนกว่าบาท สิงคโปร์แพงอยู่แล้ว โอ้โหเป็น ใช่
ก็ประมาณ สี่ร้อย ดอลลาร์สิงคโปร์หรือประมาณ เก้าหมื่นหกร้อยห้าสิบห้า บาทก็เหยียบแสนแล้วเนาะ
จะแสนอยู่แล้วแหละหลังเกิดเหตุนะคะ
เขาก็เดินทางไปร้องเรียนกับทางร้านนะคะ
โดยผู้จัดการบอกว่าแจ้งไปยังสาขาใหญ่แล้ว
แล้วก็จะให้ไปพบกับทันตแพทย์ของเขาเนี่ยค่ะสุดท้ายเนี่ย
ก็เดินทางไปคลินิกคนเดียวค่ะ
หลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะคะ
ก็ไม่ได้รับนะไม่ได้รับการติดต่ออะไรทั้งนั้น
จึงตัดสินใจแจ้งความนะคะ
แล้วก็ทางหน่วยงานด้านอาหารของสิงคโปร์เนี่ย
กำลังเร่งตรวจสอบเรื่องนี้อยู่

พวกสิงคโปร์นี่คือเขาซูได้หมด

เพราะว่ามันอยู่ในขนมปังร้านนี้ก็ต้องพิสูจน์ว่า

ที่กัดจากขนมปังร้านเราจริงหรือเปล่า

แพงเหมือนกันนะ

โดยเฉพาะคุณผู้สูงอายุนะ

กัดทีนะเวลามันโดนมันเหมือนฟันเราแบบเนาะมันจะแตกไปเลย

ค่ะในช่วงโควิดแบบนี้ก็มาดูวิถีการใช้ชีวิตของเหล่าไฮโซกันบ้าง
อันนี้เป็นไฮโซหนุ่มที่อินโดนีเซียนะคะอายุสามสิบสองปี
เวลาเขาจะเดินทางกันทีนึงเขาจะทำยังไงนะคะ
เป็นไฮโซหนุ่มอินโดนีเซียวัยสามสิบสองปีก็ทุ่มเงินเหมาทั้งเครื่องไปเลยจ้ะ
ไม่ต้องมีคนอื่นเขาก็ต้องเหมาบนเครื่องบินทั้งหมด

อันนี้เขาจะเดินทางไปบาหลี
เพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ก็ออกมายืนยันผ่านสื่อท้องถิ่นของอินโดนีเซีย
เพื่อจะเดินทางไปยังเมืองเดนปาซาจริง
ทั้งนี้ก็มีรายงานบอกว่าเที่ยวบินดังกล่าว
สามารถรองรับผู้โดยสารชั้นธุรกิจได้
เฉพาะชั้นธุรกิจก่อนสิบสองที่นั่ง
ประหยัดอีกหนึ่งร้อยห้าสิบที่นั่ง
ก็น่าจะต้องเปย์เงินประมาณสักเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบล้านรูปี
หรือว่าราว๑๕๒๓แสนบาท

ให้อยู่ในอันดับที่สี่สิบสองที่รวยที่สุด
โดยมีทรัพย์สินสุทธิอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือราวเจ็ดพันแปดร้อยล้านบาท

คุณคุณเป็นหลานของนักธุรกิจหญิง
ได้รับการจัดอันดับแต่ไม่ได้อธิบายว่าทำอาชีพอะไร

ก็แทบจะไม่มีผู้โดยสารอยู่แล้ว แต่ถ้าเขารวยขนาดนี้

ถ้าหลักแสนเอาจริงก็คือ

แต่สงสัยว่าทำไมเขาไปเครื่องแบบนี้ไง

เหมาเช่าเหมาลำแบบเครื่องบินส่วนตัว

เขาอาจจะชอบนั่งเครื่องบินลำใหญ่อะไรแบบนี้

เมื่อวานนี้คนไปพูดกันเยอะเหลือเกิน

นึกออกป่ะตัวจริงต้องไปถามผู้ชายอีพิษจะต้องตอบ

จะต้องตอบว่าสรุปแล้วคบกันจริงหรือเปล่า
ต้องรอพิษกาชัยพูดสิ
ปกติเราจะมีแต่คนไปถามอุ้ยมารีคบกับเขา สามผู้หญิงอะ
อย่าไปสงสารฉันไม่ใช่ชะนีสงสารชะนีเด็กฉัน

ใครพาหนุ่มใหม่ใครอะอันเนี้ย อะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
เล่าค่ะ ตาน้ำ
เขาบอกว่ามีเรื่องให้ตามสืบกันอีกแล้ว
แต่อันนี้ก็พอจะรู้เหรอหมายถึงใคร
ลูกเกด พี่เนี่ยเอาอีกแล้วเนี่ย
หนูก็ถามพี่ว่าใครพี่ก็พูดออกมันมันมีตัวย่อหรืออะไร
ไม่มีอะ เจ๊มอยเอามาบอกเหรอ?

สู่รักครั้งใหม่ของดาราสาวตัวแม่

แม่จะพาหนุ่มตาน้ำเข้าไปเที่ยวทะเลสวีทหวาน
ที่ไหนก็ได้ไม่ใช่เรื่องแปลก
โพสต์นี้แค่อยากมีหนุ่มใหม่ใช้ไลเหมือนคนของแม่
ปลลำพึงลำพันเฉยโพสต์บันเทิงเนอะ
ถ้าใครอยากได้สาระเชิญสารแนไปที่เพจอื่นค่ะ
ขอบคุณค่ะที่สำคัญควรไปมากกว่าแม่ทาทา
เดี๋ยวคนจะหาว่าเล่นข่าวเก่านะน่ารำคาญ
งานนี้เป็นใครก็ต้องรอติดตามกันต่อไป
นี่มีคนถามเยอะมากว่าเจ๊มอยคือใครอะเราบอกเราก็ไม่รู้
เจ๊มอยคือพี่เปล่า เจ๊มอยคือพี่หนุ่มหรือเปล่า ไม่รู้
อะไรอย่างเงี้หลายคนก็ชอบมาถามกัน มอยอาจจะมาจากมดไหม
มอยมดมอยมดอะไรอย่างเงี้ย โอ้ไม่รู้ใครอะทุกคนก็อยากรู้ บ้า
บอกว่าเจ๊มอยคือใครเพราะข่าวที่กำลังจะอ่านต่อไป
ก็มาจากเจ๊มอยร้อยแปดเหมือนกันว่าเรื่องของมาลี
น้องมาลีของเราคือมันก็กลายเป็นข่าวลือที่ออกมา
แบบเอ๊ะเขาถามว่าชักจะมีมูลจริงขึ้นทุกทีหรือเปล่า
หลังจากที่เจ๊มอยร้อยแปดก็ไปชี้เป้าจัง
อาจจะ spark in love กันอยู่หรือเปล่าสำหรับคู่นี้
เป็นการเป็นภาพของมารีกับพิษที่เชียงใหม่

เออเขาก็มีกันแบบหลายคนที่เขาไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ไปเจอทั้งคู่ไปเที่ยวด้วยกัน

หลายคนเขามีไปแข่งรถกันหลายคน

หรือว่าเราเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ข่าวเคยออกว่ามาลีเนี่ยไปกินข้าวกับแก๊งของพิษ
เป็นรูปนี้ ก็มีพี่ชายของพิกเขาก็ไปด้วยเห็นไหม
เขาไปแข่งรถมารีเขามีแบบไปแข่งรถแข่งที่เชียงใหม่

เขาแข่งอยู่แล้วมารีเขาเป็นคนแบบขับรถแข่งอะไรของเขาอยู่แล้ว

ผู้ชายพี่เขาก็ไปด้วยแต่เขาก็นี่เขาก็บอกว่าเนี่ย
คือไม่ได้บอกว่าคนไหนในแก๊ง

เราว่าน่าจะคุยกับคนในแก๊งแต่ไม่ใช่พิษหรือเปล่า
งานนี้เอาเป็นว่าคู่นี้จะเป็นยังไงก็ต้องรอไปถาม

คือบางทีแบบเอาจริงนะบางทีเราเป็นผู้หญิง
ก็ไม่ได้อยากจะแบบมานั่งพูดหรืออะไรมากมาย
เพราะบางทีเราก็ไม่รู้ว่ายังไงอะเนาะ
ก็ลองดูค่ะว่าจริงไม่จริงก็ลองถามดูอันนี้

ดาราแล้วขอดาราอีกคนแล้วกันนะคะน้องแต้

ไม่แต่นาเลเซียบางคนคือไม่กินข้าวไง
มันไม่เหมือนกัน กินแล้วรู้สึกผิดเออแต่ของของน้องแต้วเนี่ย
แต่เขาก็ผอมลงเยอะไงจนคนรู้สึกว่ากลัวเขาจะไปทางโซนนั้น
แต่ไม่แต้วแบบน้องแต้วเขาไม่ได้สะทกสะเทือนหรือรู้สึกอะไรกับการที่ถูกว่าแบบนี้หรอกนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าประเด็นนี้หาว่าน้องคลั่งผอมเนี่ยนะคะ
แต้วบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเจ้าตัวก็ถูกเข้าใจผิดมาอยู่แล้ว
คือไม่ได้ว่าเพิ่งแต่ผอมจริงนะดูในรูป
ไม่แต่เขาออกกำลังกายเยอะขนาดนี้ดูซิก
แต่เขาแข็งแรงมากนะดูจากการแบบออกกำลังกายในแต่ละท่า

แล้วเขาต้องคุมการกินอาหารด้วยนะถึงจะได้อย่างนี้
ดูดิอันนี้เนี่ยดูดิดูกล้ามท้องสิคะ

พี่เยอะเขาออกตลอดแล้วเขามียิมที่บ้านขนาดนี้
คุณต้องคิดแล้วว่าแบบเขาก็เป็นคนที่ออกกำลังกายค่อนข้างหนักแหละ
ใช่เขาก็เลยบอกว่าดราม่าที่มาส่งดราม่ามากับเขาเนี่ย

ก็คงจะฟิตหุ่นของเขาต่อไป

แต่ว่าไม่มีผลเพราะว่าคือเขามีแต่กำเนิดแล้วเขาก็เนี่ยคน
เวลาคนเราเนี่ยถ้าเกิดเน้นการออกกำลังกายเนี่ย
เขาก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงแบบนี้

ถ่ายละครด้วยกันแล้วน้องบอกว่าน้องก็ระวัง
ก็คือระวังอาหารเรื่องสุขภาพร่างกาย

แล้วเขาก็ไม่พ่ายแพ้เห็นไหม
บางคนแบบพอรู้สึกว่าตัวเองขาดอะไรไปก็จะรู้สึกดาว

เขาลงเป็นประจำอยู่แล้วเรื่องของการออกกำลังกาย

แล้วจะขึ้นมาได้หน้าท้องแบบนี้ไม่ได้นะพี่
อะไรเป็นแรงบันดาลใจเนอะ
กำลังนี่ต้องใช้แรงบันดาลใจพอสมควรนะ

อุ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ตัวสุภาพ

ตรวจสุขภาพแล้วเกิดเจออะไรนิดนึงออกเลยเหรอ?

ตรวจสุขภาพทุกอย่างแล้วมันจะบอกเองว่า
อะไรหมอเขาบอกว่าคุณจะฉีดยาตลอด

ไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวังว่าด้วยออกกำลังกายจะผอมหรืออ้วนนะ

ออกกำลังกายมารู้สึกดีขึ้น ไหมล่ะ ดี ขึ้นไหม

คุณอย่าไปกดรับหรือว่าเข้าไปกดดู

บางทีเขาก็จะบอกว่าแบบเราไปทำผิดอะไร

เดียวนั่นเองอะเดี๋ยวกลับมากันฮะ

เอาล่ะอย่างที่บอกว่า

คือมันมีคนซื้อกันเลยใช่ไหม
คือบางทีพวกนี้เขาจะแฮ็กไป

คิดได้เนอะแล้วเขาทำกันมานาน
เอาจริงทำกันมาเป็นปีแต่ละรอกใหม่

จีไปอะไรอย่างเงี้ย อืมใช่ก็นี่
คนนี้ก็โดนน้องเจมมานะ

งานนี้เนี่ยร้อนถึงคุณอาผู้จัดการ

อาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองหรืออะไรอย่างนี้

ใช่คือคือวิธีการของเขาเนี่ย
เวลามันส่งมาเนี่ยหน้าตามันจะเป็น
ลักษณะเหมือนแบบเนี่ยเนี่ย
แล้วบางทีมันมีการแบบเหมือนติ๊กถูก

เขาไม่มีการมามั่งแบบส่งข้อมูลว่าแบบ
คุณไปทำอะไรผิดคุณนู่นนี่นั่น
แล้วให้กดลิงก์เข้าไปดังนั้นเราต้อง
ห้ามบอกอะไรเขาเลย เขากลัวจะเป็นลูกโซ่อย่าง

เขากดปั๊บแล้วเขาเข้าเลย
ครั้งแรกรถเมย์ก็รู้สึกอย่างนี้มีคนเคยส่งมา

คือส่งมาลักษณะเหมือนว่าเราไปทำอะไรผิด
เหมือนเราไปละเมิดลิขสิทธิ์หรืออะไรอย่างนี้

แต่พอเราส่งไปปุ๊บมันเหมือนแบบเราดีแค่ให้ข้อมูลในสิ่งที่เป็นข้อมูลตัวเราเอง
ไม่ได้เลยค่ะมีดาราหลายคนโดนมาไม่ใช่แค่ดารา

นั่นแหละเรากลับมาใกล้บัญชีแบงค์ก็เหมือนกัน
ห้ามให้ใครนะ password password ของตัวเอง แต่ของน้องไอ
น้องเจมส์นี่ตอนนี้คือช่วยกันเอาคืนได้แล้วนะอืมมา
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่หลังครบทรงชาติ
วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป